ผู้ชายคนนี้เกิดอาการคุ้มคลั่งในโรงเรียนค่ะ

คาดว่าจะจับลูกสาวเป็นตัวประกัน

ตำรวจมาระงับเหตุการณ์ไว้ได้ทันค่ะ
ไม่ที่ขึ้นฟ้าเมื่อกี้เลย ไอ้กล้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร

อยู่ ผมผมไม่ยัง คุยโทรศัพท์
เมียโทรหาอยู่ไงเมื่อกี้ เมื่อวานมันไปหา
คุณผู้ชมเห็นโต๊ะเห็นอะไรอันนี้คือในห้องเรียนเลยนะคะ
ตามรายงานบอกว่าเป็นห้องเรียนชั้นป๒
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ

ทุกคนก็กลัวว่าเด็กจะเป็นอันตราย
ผู้ก่อเหตุเป็นพ่อของเด็กนักเรียนคนหนึ่ง
กอดลูกของตัวเองนะคะอายุแปดขวบ

ก็ควบคุมตัวไปที่สพนางรองเพื่อระงับสติอารมณ์

เหตุการณ์นี้ต้องชมโรงเรียนกับสถานีตำรวจเลยนะคะ

เขามีการวางแผนซักซ้อมกันมาก่อนหน้านี้
โรงเรียนนี้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ

คุ้มคลั่งหรือว่ามาจับเด็กเป็นตัวประกัน

พอตรวจสอบแล้วเห็นว่าเป็นพ่อเด็กจริง
ก็เลยอนุญาตให้คนหนึ่งเข้ามา
กล้องเนี่ยก็ถือพิซซ่ามากินกับลูกตอนพักเที่ยง
คุยกับลูกสักพักนึงก็ร้องไห้กอดลูกสาว
แล้วก็ร้องฟูมฟายเสียงดังค่ะ
ครูก็จับตาดูอยู่แล้วสังเกตว่าท่าไม่ดีแล้ว

เพราะเขาเคยซักซ้อมกันมาว่าบรรยากาศมันประมาณนี้
มันไม่น่าไว้วางใจแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจ

ก็เลยเนี่ยค่ะสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์

แล้วก็พอเริ่มมีอาการเริ่มรุนแรง
คุณครูประจำชั้นก็เลยให้เด็กที่อยู่ในห้อง

แล้วคุณพ่อเขาก็ มีอาการที่ค่อนข้างจะ ร้องไห้หนัก
แล้วก็ แสดงอาการที่ที่เราก็ตกใจเหมือนกัน

เพราะว่าคือเขาก็ร้องแล้วก็ดิ้นด้วยพร้อมที่จะหลุด
แต่ด้วยความว่าก็คุณครูได้ได้ปลอบ
แล้วก็ได้บอกให้น้องใจเย็น

ในกล้องเนี่ยตามรายงานบอกตอนที่อยู่ในห้องขัง

ตำรวจต้องเข้าไปในห้องขังไปนั่งคุยด้วย
ยิ่งคุยยิ่งร้องไห้ดังขึ้นดังขึ้น
เขาบอกว่าเสียใจที่ถูกภรรยาบอกเลิก
ก็แยกกันอยู่นานกว่าหกเดือนแล้วนะคะ
คิดถึงภรรยาไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันมาถึงสิบเอ็ดปี

ก็ตามง้อหลายครั้งก็โดนปฏิเสธตลอด
เครียดตั้งใจจะมาระบายความในใจกับลูกสาว

หวังว่าภรรยาจะเห็นใจให้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกค่ะ
นี่ค่ะสภาพเขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ
นะคะขณะที่อดีตภรรยาค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าที่เลิกกับในกล้องเนี่ย
เวลาในกล้องเมาชอบทำร้ายร่างกาย
แล้วเคยเตือนเคยคุยกันหลายครั้งแล้ว
ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ
ก็เลยตัดสินใจเลิกแล้วจะไม่ขอคืนดีด้วย

สามวันที่ผ่านมาเธอบอกว่าในกล้องเนี่ย
ยังถือปืนปากกามาขู่บอกว่าจะยิง
แล้วปืนลั่นใส่มือตัวเองก็เลยบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
บอกไม่คิดว่าในกล้องจะโผล่ไปหาลูกสาวที่โรงเรียน
บอกว่าคาดว่าน่าจะจับลูกสาวออกจากโรงเรียน
จะเอาไปเป็นตัวประกันจะให้เธอคืนดีด้วย
ตอนนี้ก็จะต้องระวังมากขึ้นแล้วยืนยันว่า

ทางภูมิกับสพนางรองบอกว่า
เหตุการณ์นี้ถือว่าครูทำงานได้อย่างรวดเร็ว
ประสานตำรวจเข้าระงับเหตุได้ก่อนที่จะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
ก็มาจากปัญหาครอบครัวอีกหนึ่งครั้งนะคะ
แล้วก็เข้าไปเกิดเหตุที่โรงเรียนค่ะ